ครับสภาพสังคมปัจจุบันมันเปลี่ยนไปเมื่อก่อนวัดก็สร้างของวัดอยู่ดีๆ นะฮะมีคอนโดมาสร้าง คราวนี้คนในคอนโดร้องเรียนวัดครับ ร้องเรียนวัดบอกว่าโอ้ทำไมสวดศพเสียงดังเหลือเกินล่ะฉันนอนกันไม่ได้เลย อืม อืม
เคยเสนอคอนโดแล้วค่ะว่าให้มาทำข้อตกลงร่วม นี่แหละครับ คนไทยนะครับ วัดสวดศพครับสวดไม่ได้ครับ แต่คนนี้บอกว่าเสียงดังคอนโดเขา
คุณคะคุณไม่มีผมให้คุณไปฟ้องผมเลย ให้คุณไปฟ้องผมเลยครับนี่ถูกละผมนี่ไปฟ้องถ่ายรูปผมไปฟ้อง
ศพหน่อยได้ไหม โอ้โหเวลาจะพักผ่อนพักผ่อนไม่ได้เลยทีมข่าวไปที่วัดบางสแกนอกตลาดพลูครับนะครับ อืม

บอกว่าชี้แจงกลับด้วยเรื่องที่เสียงดัง
พระอาจารย์วรพงศ์อภิจาโรครับพระวัดบางสแก่นอก
ชี้แจงกับทีมข่าวบอกว่าได้รับหนังสือจากสำนักพุทธแล้วนะครับ
ทางวัดก็ทำหนังสือชี้แจงไปแล้วว่าวัดไม่ได้เปิดลำโพงเสียงดัง
จะจัดงานก็ขออนุญาตนะครับอนุญาตทางเขต
นายประพันธ์ฉากคำอายุห้าสิบสี่ปีประธานกลุ่มชุมชนคนรักบางสแก่
เล่าบอกว่าวัดกับลูกบ้านคอนโดเริ่มมีปัญหากันตั้งแต่ต้นปี
ทางวัดก็จัดงานศพสวดศพปกตินี่แหละแต่ถูกลูกบ้านในคอนโดเนี่ย
ต่อว่าวัดนี้เนี่ยสร้างมากะมาก่อนคอนโดเป็นร้อยปีนะครับ
คือเขาก็ไม่ได้อยากเอาเรื่องนี้มาอ้างนะแต่อยากจะให้ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันมากกว่า
ทีมข่าวสอบถามไปทางนิติบุคคลคอนโดบ้างนิติบุคคลคอนโดก็เปิดเผยบอกว่า
ที่ผ่านมามีลูกบ้านมาร้องเรียนกับทางนิติ ซึ่งนิติเองก็ได้ไปคุยกับวัดแล้ว
ประธานชุมชนแล้วมันจบลงด้วยดีแล้วนี่ส่วนตัวก็ทราบดีว่าคอนโดน่ะสร้างที่หลังวัด
คอนโดก็ยืนยันว่าไม่ได้เป็นผู้ร้องเรียนไม่รู้เหมือนกันว่าใครทำนะครับ
หนังสือชี้แจงที่วัดส่งไปที่สำนักพุทธนะฮะก็รอออกมาว่าผลจะเป็นอย่างไรนะครับ